สะเทือนเรื่องของแพทย์นิติเวศแล้วนะฮะ
คดีภูมิกับโจ้ก็ยังสะเทือนวงการทนายด้วย

ก็เดินทางไปที่สภาธนายความนะฮะ

ตรวจสอบมัญญาติของทนายตั้มด้วย

มารยาทแปลว่ากิริยาวาจาที่ถูกกาลเทศะหรือไม่นะฮะ

โดยทนายเดชากิติวิทยานันต์
เชิญชวนให้สื่อมวลชนไปทำข่าวนะฮะ
ทำข่าวที่เขาไปยื่นเรื่องให้กับสภาธนายความ
เพื่อตรวจสอบมัญญาติทางทนายของทนายตั้ม

เราติดตามมาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับ
กับการที่เอาคลิปออกมาเปิดเผย
หลังจากนั้นก็มีวิวาทะกันมาเรื่อยนะครับ
และทีนี้ฮะวันนี้ทนายเดชาก็ตัดสินใจ
เดินทางไปที่สภาธนายความเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียน
อันนี้เรียกว่าเป็นการตรวจสอบทางจริยธรรมแล้วกันนะ
เพราะก่อนหน้านั้นเขาไปฟ้องไปฟ้องที่โรงพักที่สถานีตำรวจแล้ว
อันนั้นเป็นการตรวจสอบในเรื่องของข้อกฎหมาย

เรียกรับเงินจากทางอดีตภูมิกับโจ้

เพราะอยากจะร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมัญญาติ

แล้วจะฝากอะไรไปถึงทนายตั้มนะครับ

ทนายสิทธานะครับนะฮะเกี่ยวกรณีไปโพสต์ข้อความว่า นะครับมี
ทนายคลายทุกข์นะไม่ตบทรัพย์ นะครับภูมิกับโจ้

ผมก็เลยไปแจ้งความหมินประมาทมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็มาร้องเรียนบรรยาทนายความ
ต่อคณะกรรมการบรรยาทนายความครับ อ่านะครับ
ทางด้านของเลขานุการสภาธนายความ
และเป็นกรรมการมัญญาติทนายความของสภาธนายความ

เป็นคนรับเรื่องร้องเรียนจากทนายเดชา

บอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูล

หากสืบพบว่าทนายตั้มมีความผิดจริง
ก็จะถูกลงโทษเบาสุดก็คือว่ากล่าวตักเตือน
ห้ามว่าความหรือใช้วิชาชีพทนายชั่วคราว

และถ้าหนักสุดก็คือการลบชื่อออกจากสภาธนายความเลยนะครับ
การต่อมาก็คือว่าโทษที่จะ ดำเนินการเนี่ยนะฮะที่กระทำความผิดอนุญาตทนายความเนี่ยนะครับ ในคดีนี้
ในส่วนของตัวหนึ่งจะมีความผิดหรือไม่ยังไง
ต้องรอกรรมการสอบสวนก่อน

ถ้าผิดโทษมันก็จะมีตั้งแต่ ในส่วนของเรา
โทษแรกที่เราใช้กันมาก
ก็คือในส่วนของการห้ามเป็นทนายความหนึ่งปี

สาม ปีนะครับ และก็ในส่วนของ ลบชื่อจากการเป็นทนายความนะครับ

ษก็คือเรามีการว่ากล่าวตักเตือน

อีกโทษอันหนึ่งก็คือภาคทัณฑ์ อ่า
ขั้นตอนต่อไปเมื่อรับเรื่องร้องเรียนจากทนายเดชาแล้ว
สภาธนายความก็จะตรวจสอบเอกสาร
แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับมาทั้งหมดอย่างละเอียดนะครับ
หากครบถ้วนก็จะส่งเรื่องให้ทนายตั้ม
โดยทนายตั้มมีเวลา สิบห้า วันในการชี้แจงเรื่องร้องเรียนดังกล่าวนะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็คงไปถามจากทนายตั้มนะ

ซึ่งเดาง่ายทนายตั้มคงบอกไม่กลัว
ผมก็จะมีข้อมูลในการค้านในการชี้แจงอะไรต่างนะครับ